ที่จังหวัดหนองคายมีกลุ่มวัยรุ่นหกคนค่ะ
อายุไม่เกินยี่สิบ สิบสี่ถึงยี่สิบ
รุมทำร้ายเยาวชนชายอายุสิบแปดปี
สุดท้ายเนี่ยเยาวชนชายอายุสิบแปดปีก็ได้รับบาดเจ็บนะคะ
กลุ่มคนที่ก่อเหตุก็ไปมอบตัวกับตำรวจ
รับสารภาพว่าคิดว่าเป็นคู่อริที่เคยมีเรื่องกันมาก่อน
ทำร้ายไปทำร้ายมาเห็นหน้าใกล้เห็นหน้าชัด
อ้าวไม่ใช่ผิดคนผิดตัวแต่เขาก็เจ็บไปแล้วอะ

พันธุ์ตำรวจเอกภัยศาลลือสมบูรณ์รักษาราชการ
แทนผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดน้องคาย

ที่มีกลุ่มวัยรุ่นอายุระหว่าง สิบสี่ถึงยี่สิบ ปี หก คน
รุมทำร้ายร่างกายเยาวชนอายุสิบแปดปีจนได้รับบาดเจ็บ
เพื่อนของผู้ที่บาดเจ็บเนี่ยเขาวิ่งหนีเอาตัวรอดไปได้ทัน
เหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ยค่ะดูจากคลิปภายในร้านเซเว่นอีเลฟเว่น
ปั๊มน้ำมันปตทท่าบ่อ
ก็เมื่อเที่ยงคืนของวันศุกร์ที่ยี่สิบสามนะครับ
หรือประมาณตีหนึ่งครึ่งของวันที่ยี่สิบสี่
ก็มีเหตุเด็กกลุ่มเด็กทำร้ายร่างกายกันนะครับ
โดยที่ เด็ก หกคนนะครับ
ที่ เขาเจอกันที่แยกน้ำโมงนะฮะ
แล้วก็ พากันขี่มอไซค์
ตามมาที่ปั๊มปตท.

แล้วทั้งหกคนเนี่ย
ก็เข้าไปลุมทำร้าย

ทำร้ายก็ได้รับบาดเจ็บหนึ่งคน

อีกสองคนกำลังติดต่อขอมอบตัว

ส่วนอีกคนนึงยังไม่ติดต่อมา
พอจากการสอบสวนเนี่ย ก็ทราบว่า

เด็กสองคนในเซเว่นในเซเว่นอีเลฟเว่นที่ปั๊มปตทท่าบ่อเนี่ย
ไม่รู้จักกันแล้วก็ ผิดกลุ่มด้วย
นั่นไงตำรวจบอกแล้วว่าไม่รู้จักกันผิดกลุ่มด้วย
คือผู้ต้องหาที่เข้ามอบตัวเนี่ยที่เป็นหนึ่งในกลุ่มหกคน
ที่ไปทำร้ายร่างกายเยาวชนชายอายุสิบแปดจนบาดเจ็บนะคะ
เขาบอกว่ายอมรับเลยว่าจำคนผิด
นึกว่าเป็นคู่อริที่เคยทะเลาะกันมาก่อน
คือไล่ตามมาทำร้ายแต่พอทำร้ายร่างกายเสร็จ
ก็เห็นหน้าชัดพอเห็นหน้าชัดเท่านั้นล่ะอ้าวคนละคนกัน
ทำร้ายร่างกายเขาจนเสร็จแล้วถึงจะไปเห็นหน้าเขาชัดใกล้

เจ้าที่แจ้งข้อหานะคะร่วมกันทำร้ายร่างกายลักทรัพย์
เนื่องจากว่าช่วงที่เกิดเหตุเนี่ยกลุ่มผู้ต้องหาที่ก่อเหตุ
เอารถจักรยานยนต์ของผู้ที่ได้รับบาดเจ็บไปด้วย
หลังจากนั้นมีการควบคุมตัวเยาวชนกลุ่มนี้นะคะ
ที่ก่อเหตุไปส่งพนักงานสอบสวนดำเนินการตามกฎหมาย
แล้วก็ยังต้องตามจับอีกหนึ่งคนเพราะว่ายังหลบหนีอยู่อีกหนึ่งคนค่ะ
ก็ต้องนำมาทั้งหกคนละมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ